เหตุการณ์รถกระบะชนประสานงากันในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
อุบัติเหตุครั้งนี้มีผู้เสียชีวิตถึงสี่ศพด้วยกันนะคะ
หนึ่งในนั้นเป็นพนักงานร้านสะดวกซื้อเสียชีวิตและศพเนี่ย

หลังจากเกิดอุบัติเหตุแล้วตำรวจก็จะต้องนำรถ
ซึ่งเป็นของกลางทั้งสองคันไปเก็บไว้ที่ศูนย์เก็บของกลาง

ก็คือมีพนักงานซึ่งเฝ้าเวรในตอนกลางคืน

ใช่เอาแบตเตอรี่ออกก็ยังเปิด
ใช่และหลังจากนั้นก็ได้ยินเสียงปิดประตู
เขาก็เลยขอออกเวรแบบกระทันหัน
หลังจากนั้นครอบครัวค่ะได้ทำพิธีเชิญดวงวิญญาณ
โดยนำนิมนต์พระสงฆ์มาด้วยนี่นะคะ
ให้คุณผู้ชมดูบางช่วงบางตอนของพิธีเชิญดวงวิญญาณค่ะ
เขาเรียกหน้าพ่อก็ ถ้าเขาโป้กอดหน้าพ่อก็เขาดีใจ
นี่เป็นเหตุการณ์แปลกที่เกิดขึ้น
ในช่วงที่มีพิธีเชิญดวงวิญญาณ

แล้วก็สักพักร้องไห้แล้วก็โผล่เข้ากอด
พ่อของผู้ตาย ใช่ค่ะคือทุกคนเนี่ยสงสัยว่า
นี่จะเป็นวิญญาณของผู้เสียชีวิตหรือไม่
เพราะว่านี่ก็เป็นหนึ่งในญาติเหมือนกัน

คือตอนแรกล้มฟุบลงก่อนที่หน้ารถที่เกิดอุบัติเหตุ

แล้วก็ร้องไห้โผล่เข้ากอดคุณพ่อนะคะ
คุณพ่อชื่อว่าคุณสมชายบัวแก้ว
เป็นพ่อของผู้เสียชีวิตผู้เสียชีวิตชื่อว่านางสาวดวงพรบัวแก้ว
ลักษณะญาติคนอื่นก็เชื่อว่านี่อาจจะเป็นความต้องการที่สื่อให้รู้ว่า
วิญญาณของนางสาวดวงพร
เธอจะได้ออกจากซากรถกระบะแล้ว

ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีตามต่อค่ะ
เดินทางไปที่บ้านซึ่งเป็นสถานที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพของนางสาวดวงพร
ไปพบกับนายอักษรสิริสมพรสามี
สามีบอกว่าเสียใจมากและก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมด้วย

นางสาวดวงพรเนี่ยโทรศัพท์มาคุยกับลูกสาวลูกสาวอายุสามขวบ

หนูไม่อยู่กับแม่แล้วเดี๋ยวจะไปอยู่กับพ่อ
แต่ตอนนั้นคนเป็นพ่อไม่ได้คิดอะไร
แล้วสุดท้ายก็มาด่วนจากไปแบบนี้เนี่ยนะคะ
ส่วนเรื่องที่พนักงานเก็บรถของกลาง
พบสิ่งเล่นลับกับซากรถกระบะ
ก่อนทำพิธีเชิญดวงวิญญาณ

ไม่พบเหตุการณ์แปลกหรือว่าฝันเห็นพันรยาเลย

หวังให้ภรรยาไปสู่สุขติไม่ต้องห่วงอะไร

พ่อของภรรยาและหนี้สินต่างค่ะ
ด้านนางสาวสิริมนต์ใจมั่น
เสมียนประจำศูนย์เก็บซากรถของกลาง
เขาก็บอกมีเรื่องแปลกเกิดขึ้นอีกนะพี่

เขาบอกว่าสายเมื่อวานนี้
มีผู้เสียหายรายหนึ่งที่ไม่เกี่ยวข้อง
มีผู้ชายคนหนึ่งไม่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้เลย

บอกว่ามาขอรับรถยนต์ของกลางไปซ่อม
แต่หลังจากนั้นพูดยังไม่ทันตกลงอะไรกันเลย

คันที่นางสาวดวงพรเสียชีวิตติดอยู่ในรถ

ทั้งสองคนที่เสียชีวิตเนี่ยยังไม่ไปไหนยังนั่งอยู่ในรถ
วินาทีนั้นเธอบอกขนหัวลุกเลย

เดี๋ยวไม่นานญาติเขาจะมารับกลับบ้าน

เวลาไล่เลี่ยกันเลยไม่กี่ชั่วโมง
ญาติและครอบครัวของผู้เสียชีวิต
เดินทางมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณจริงๆที่รถคันที่เกิดเหตุค่ะ ค่ะ